กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่แต่อันนั้นคือลูกทำร้ายแม่
เหตุการณ์นี้คือลูกทำร้ายตัวเองโชคดีว่าช่วยได้ทันนะครับ
อ้าวมีสติเยอะครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เหตุการณ์นี้ก็ต้องเรียกสติเรียกจากใครคนเป็นพ่อ
ดึกดื่นค่อนคืนครับตีหนึ่งกว่าพ่อปลุกลูก
ความฝันคืออยากให้ลูกอายุไม่กี่ขวบเอง
อยากให้ลูกเป็นนักบอลที่เก่งชะกาด
ตีหนึ่งครึ่งตื่นขึ้นมาต้องมาซ้อมบอล

ถ้าหลบได้พ่อจะให้ผ่านแต่ถ้าหลบไม่ได้ต้องโดนทำโทษ
นี่พ่อเอาอย่างนั้นจริงเหรอเนี่ย
แม่แอบถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อขอความช่วยเหลือครับ
ขนาดฐานพวกมึงยังง่ายเลย

มันคืออะไร
โอ้โหสาบานว่าพ่อแท้

คือประมาณตีหนึ่งครึ่งวันที่สี่พฤษภาคมปลุกลูกชาย

ให้ขึ้นมาซ้อมบอลฝึกเลี้ยงบอล
หลบจานข้าวแล้วก็ทำโทษ
เนี่ยฮะผมไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกัน

ซึ่งการใช้ความรุนแรงแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับ
แล้วเด็กเขามีพรบเด็กคุ้มครองด้วยนะ

คนเป็นแม่แอบถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อขอความช่วยเหลือตัดภาพสลับเลยครับ

ปั๊บคุณกันจอมพลังพอเห็นหลักฐานปุ๊บ
รีบพาเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือทันทีครับ
นี่นะฮะคุณกันจอมพลังไปที่บ้านพักของเด็ก
ปรากฏไม่เจอพ่อเด็กนะ
เจอแต่แม่ลงพื้นที่ไปที่นครปฐมมาฮะ
เจอแม่แล้วก็เจอเด็กสิบขวบเป็นน้องผู้ชาย
ก็เลยเชิญตัวไปที่โรงพักพร้อมกัน
จากการตรวจสอบครับช่วงที่เกิดเรื่อง
เห็นว่าพ่อเด็กเมาเหล้าไง

เมาเหล้าแล้วไปปลุกลูกชายตีหนึ่งครึ่งวันที่สี่พฤษภา
ให้มาซ้อมบอลซ้อมเหมือนลงสนามจริง
เขาตั้งความหวังกับลูกชายไว้สูงคนเป็นพ่อ
แต่ว่าด้วยความเมาสตรงสติเลยไม่มีนะฮะ
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบที่เราเห็นกันไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้
ปรากฏว่าระหว่างสอบปากคำครับพ่อของเด็ก
ปรากฏตัวมาที่โรงพักยอมรับผิดและขอโทษลูกขอโทษเมีย
รับปากว่าจะไม่ทำรุนแรงกับลูกอีก
นี่นะฮะพมจังหวัดแล้วก็ตำรวจ
ก็เลยมาช่วยกันพูดคุยแล้วก็วางข้อกำหนดกฎกติกา
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะแจ้งสามข้อหากับพ่อเด็กนะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ความผิดตามพรบความรุนแรงในครอบครัวและผิดตามพรบเด็ก
และต้องมารายงานตัวที่สพเมืองนครปฐมทุกวันพระเวลาสามทุ่ม
นี่วันพระเจ็ดวันมาทีเจ็ดวันมาทีเนี่ยนะฮะ
มีเงื่อนไขว่าห้ามดื่มเหล้าแล้วก็ห้ามทำร้ายคุกคามลูกเมียอีก
ถ้าผิดข้อไหนก็ตามจะถูกยกเลิกการประกันตัว
แล้วเด็กจะต้องถูกรับไปอยู่ดูแลในความคุ้มครองของพมจังหวัด
บ้านพักเด็กทันทีพ่อก็โอเค
รับข้อตกลงนี้และจะไม่ทำอีก
เขาบอกเขากลับตัวกลับใจแล้วอย่าทำนะฮะ